หนูอยากรู้ว่าหน้าที่หลักของสอสอเนี่ย
คือเข้าประชุมลงพื้นที่หรือหน้าที่หลักเขาจริงทำอะไร
ณตอนนี้มันความเหมือนแบบว่าอย่างนี้ไง

มาประชุมแต่ก็ไม่รู้ว่าในที่สุดแล้ว

แค่อยากรู้ว่าอย่างคนที่เวลามาไม่ถึงกึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ

ก็เลยอยากรู้ว่าหรือจริงแล้วประชุมสภาจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้

พรบนี้พักฝ่ายค้านไม่เล่นด้วย
สมมุติ พรบกัญชาเงี้ยอย่าว่า แต่ฝ่ายค้านเลย อ่า อ่า
ฝ่ายรัฐบาลบอกไม่เอาด้วยก็ไม่มีใครเข้าประชุม
ก็คือใช้วิธีนี้ ถูก
บางทีมาบางทีมาที่ประชุมนั่นแหละแต่ก็อยู่ข้างนอก
แล้วถ้าเข้ามาแล้วแบบว่าก็โหวตไม่เห็นด้วย

ดดำก็รู้หมดเลยอะมดดำไปไปทุกพักอะ

เพื่อนฉันเป็นคนมีเพื่อน

ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะฮะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย

น
โปรดติดตามตอนต่อไป